เมอร์สาวคนหนึ่งเนี่ยเธอกำลังไลฟ์สดแล้วก็เดินอยู่แถวสวนลุม
ปรากฏว่ากำลังไลฟ์อยู่ดี
เห็นผู้ชายคนไทยซึ่งเป็นคนเล่ร่อน

มาดูภาพเหตุการณ์นี้กันเลยนะครับ
God. Okay.
นี่แหละครับจากกรณีนี้เป็นที่น่าตกออกตกใจนะ
เดี๋ยวเขาจะว่าว่าโอ้โหเมืองไทยไม่ปลอดภัยหรือไงนะฮะ
ทำไมมีคนมาคุกคามทางเพศแบบนี้นะครับ
ก็กรณีนี้แหละฮะสติมเมอร์สาวชาวแคนาดานะครับ
ที่ใช้ชื่อว่า Hogwarts Travel
ได้อัพโหลดคลิปผ่านเว็บไซต์ทวิชนะฮะ
ซึ่งเป็นคลิปที่เธอกำลังไลฟ์ตรีม

ขณะที่กำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในกรุงเทพมหานคร
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็เราก็ได้เห็นภาพระทึกไปพร้อมกัน
เธอกำลังเดินอยู่บนทางเท้าข้างสวนลุมพินี
ตรงถนนวิทยุตรงข้ามประตูหนึ่งของโครงการ
แล้วก็มีผู้ชายเดินมาตามหลังเธอ
แล้วก็วิ่งเข้ามาประชิดตัวเธอจับก้นของเธอ
ส่วนผู้ก่อเหตุได้หนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
หลังเกิดเหตุสตรีมเมอร์สาวรายนี้ได้โพสต์ทวิตเตอร์
ระบุว่าจะเดินทางไปแจ้งความไว้กับตำรวจนะคุณนะ
คือผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นสตรีมเมอร์สาวนะครับ

และเธอจะไลฟ์สดขณะที่ไปท่องเที่ยวในประเทศต่าง

เป็นลักษณะการท่องเที่ยวแบบตัวคนเดียว
และเธอเพิ่งจะมาท่องเที่ยวในประเทศไทยไม่นานนะครับ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกอกตกใจกับเธอ
และทีนี้คนที่ชมไลฟ์ของเธอ
คนที่เห็นคลิปแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห

ทำไมคนไทยถึงทำกับชาวต่างชาติแบบนี้

ด้านของความปลอดภัยด้วยนะคุณนะ
ขณะที่รอปภที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าปกติแล้วแถวบริเวณนี้รอบสวนลุมเนี่ยนะครับ
จะมีคนไร้บ้านอาศัยอยู่นะครับ

ก็เคยนำไปแบ่งปันให้กับคนไร้ที่อยู่อาศัยระแวกนี้

ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

รอปภบอกไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็นำคลิปเหตุการณ์นี้
ให้คนไร้บ้านที่อาศัยอยู่แถวนี้ดูด้วยเหมือนกัน
ถามว่ารู้จักกับผู้ชายคนในคลิปไหม
ไร้บ้านแถวนี้ก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า

ถ้าเป็นกลุ่มของคนไร้บ้านที่อาศัยอยู่แถวสวนลุมเนี่ย
ก็จะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากัน
ทีนี้ครับพอเห็นคลิปแล้วก็รู้สึกได้เลยว่า
โอ้โหพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ก็น่ากลัว
แล้วก็มาทำให้กลุ่มคนไร้บ้านตรงนี้เขาก็เดือดร้อนไปด้วย
ถูกกล่าวหาถูกพาดพิงอะไรไปด้วยนะครับ
ทีนี้ครับในเรื่องของคดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกจักริดโฉสูงเนินภูมิกับการสพขออภัยสนลุมพินี
ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ผู้เสียหาย
ยังไม่ได้มาเข้าแจ้งความร้องทุกข์แต่อย่างใดนะครับ
แต่เบื้องต้นได้ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว
ซึ่งชาวบ้านให้ข้อมูลว่าผู้ชายที่ปรากฏในคลิป
อาจจะเป็นคนไร้บ้านที่อาศัยอยู่แถวบริเวณแยกถนนวิทยุ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตามตัวมาสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะ
ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
แล้วก็อาจจะยังไม่เข้าแจ้งความนะครับแต่จากการตรวจสอบของสนลุมพินี
ก็พยายามที่จะทำงานเต็มที่
แล้วก็มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจร
ปิดตามจุดต่างบริเวณโดยรอบสวนลุมพินีแล้วนะครับ
ซึ่งหากประชาชนพบเห็นเบาะแสของชายเร่ร่อน

ก็สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ตำรวจสนลุมพินีโดยด่วนนะครับ
เพื่อที่ทางตำรวจจะได้จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ

อันนี้ทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยออกมา
บอกว่ากำชับนะให้ผู้กำกับการสนลุมพินี
เร่งสืบสวนหาข้อเท็จจริงโดยเร็วนะครับ